ดูเรื่องนี้หน่อยนะคะจริงก่อนหน้านี้เนี่ย
มันเป็นประเด็นมายาวนานเลยแหละเรื่องแก๊งทุนจีนสีเทาใช่ไหมคะ
ว่าเอ๊ะตอนนี้มันไปถึงไหนยังไงนี่เราจะเจออาชญากรรมข้ามชาติหรือเปล่าเนี่ย

คือก่อนหน้านี้เมื่อวานมีประเด็นเรื่องที่คนจีนอุ้มคนจีน
ด้วยการจากย่านเอกมัยไปเรียกค่าไถ่ใช่ไหมคะนี่ที่ชนบุรีอีกแล้วค่ะ
คนจีนอุ้มคนจีนเรียกค่าไถ่เหมือนกัน

เคสนี้คือเคสเมื่อวานนะที่เราเล่าข่าวกันไป

เคสนี้ในที่เอกมัยนี่เห็นไหมคะจังหวะนี้มีรถตู้เอาผาดอยู่แล้วคนที่เหมือนเป็นเพื่อนเดินมาด้วยกันอะจับผู้หญิงผู้เสียหายยัดเข้าไปในรถตู้เอาผาดสีดำ

ใช่แล้วก็เอาผ้าผูกตาแล้วก็ขับพาไปที่อื่นเลย

นี่เขาเป็นนักศึกษาปริญญาโทที่มาเรียนที่ไทยค่ะคุณหวงเมืองลู่เนี่ย

ปุ๊บเปิดประตูปุ๊บคนนั้นเนี่ยเห็นไหมเหมือนดันตัวเข้าไปอะ

เหมือนประตูสไลด์ออกแล้วดันดันเข้าไปเลย
ใช่แล้วปรากฏว่าผู้เสียหายโดนเรียกเงินบิตคอยน์ไปรวมแล้วในสามล้านกว่าบาท

ถูกต้องตอนแรกคนร้ายเอามือถือของผู้เสียหายไปโอน
แล้วก็โทรไปขู่แฟนผู้เสียหายให้โอนมาให้อีก

แล้วสุดท้ายเอาเขาไปทิ้งอยู่ที่แถวย่านมีนบุรี
เอาตัวไปจากเอกมัยแต่ไปทิ้งแถวย่านมีนบุรี

นี้มีความคืบหน้านะเพราะว่าจับคนร้ายได้แล้วแล้วก็มีการส่งฝากขังแล้ว

เคสที่ชนบุรีนี่ก็โอ้โหนี่ยังนี่
นี่ยังไม่ค่อยคลี่คลายเท่าไหร่เลยนะเคสนี้

อุ้มเรียกค่าไถ่พี่ชายและภรรยานักธุรกิจจีน
เรียกล้านหยวนคิดเป็นเงินไทยห้าล้านบาท
หมิงค่ะนักธุรกิจชาวจีนเขามาแจ้งความตำรวจสพนปลือบอกว่า
ภรรยากับพี่ชายขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนนานาชาติตามปกติแล้วไม่กลับมา
แล้วปรากฏว่ามีโทรศัพท์จากคนร้ายโทรมาบอกว่า
ถ้าอยากได้เมียกับพี่คืนให้โอนเงินมาหนึ่งล้านหยวน

ตำรวจก็คุยกับนายหมิงเลยนะคะแต่แน่นอนแหละเขาพูดจีนเนาะ

คือในหมิงเล่าบอกว่าเมื่อเช้าอะ
ภรรยากับพี่ชายเป็นคนจีนทั้งคู่ก็ขับรถไปส่งลูกตามปกตินี่แหละ
แล้วคนร้ายอะก็เอาตัวภรรยากับพี่ชายเข้าไปแล้วโทรมาขู่เรียกเงินค่าไถ่หนึ่งล้านหยวน
คนร้ายนัดหมายส่งมอบเงินที่บ้านพักหลังนึงแล้วก็เน้นชัดเจนเลยว่า
อย่าแจ้งตำรวจเด็ดขาดถ้ามีใครรู้เรื่องนี้เมียกับพี่ไม่ปลอดภัยแน่

เขาบอกว่า รถยนต์ที่ภรรยากับพี่ชายใช้เนี่ยคือนิสสันเทราสีดำ
ทะเบียนจอจานททงหนึ่งแปดห้าหกชนบุรี
ไปส่งลูกที่โรงเรียนนานาชาติในพื้นที่ตำบลหนองปลือค่ะ
ทีนี้ตำรวจพอได้รับแจ้งเหตุปุ๊บฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ทันทีนะคะ
พอไปไล่ดูกล้องวงจรปิดโอ้โหเห็นพฤติการชัดเจนมากอะค่ะ
ซึ่งมีคนจีนเป็นคนขับมาจอดซุ่มหน้าหมู่บ้านของผู้เสียหายของในหมิงทั้งวัน
แล้วพอไปดูกล้องวงจรปิดที่โรงเรียนนานาชาติโรงเรียนที่ลูกในหมิงไปเรียนเนี่ยนะคะ
วันเกิดเหตุเนี่ยเห็นรถยนต์ที่ภรรยาแล้วก็พี่ชายในหมิงขับไปส่งลูก
มีคนจีนต้องสงสัยจอดมอเตอร์ไซค์เฝ้าอยู่ตรงนั้นด้วย
เออทีนี้จังหวะที่นี่นี่เห็นไหมอันนี้รถต้องสงสัยที่ว่าเป็น รถของคนจีนอะ

ทีนี้ระหว่างการแกะรอยเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
คนร้ายโทรเข้ามาเหมือนในหนังเลยอะพี่อุ๋ย

เพื่อเป็นหลักประกันความปลอดภัยของภรรยาและพี่ชาย

ลูกในหมิงอะจอดทิ้งอยู่ริมถนนใกล้โรงเรียนคันนี้เลยนี่มันก็สังเกตเห็นเด่นชัดอยู่เหมือนกันนะไปจอดทิ้งอยู่ริมถนนใกล้โรงเรียนเลยคิดว่าคนร้ายคงใช้วิธีเอามอเตอร์ไซค์อะประกบปาดหน้ารถยนต์แล้วก็บังคับพาตัวไป จากการสอบสวนตอนนี้ ว่ายังไง

ครับ ใครฮะ ใครรู้ไหมพี่อุ๋ย เป็นชาวจีนเหมือนกัน

ตอนนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรชนบุรี
เรียกตำรวจประชุมด่วนที่สพนปลือจะคลี่คลายแล้วนะคะ

ทำร้ายกันเองเรียกค่าไถ่กันเอง อืม

ใช่ค่ะ คือไทยเราก็จะปล่อยให้

แหล่งซ่องสุมของของคนต่างชาติ

แก๊งจีนอุ้มคนจีนนะ
ใช่นี่อุ้มสองเคสติดกันเลย
มีนาคมที่ผ่านมาอุ้มชายเจ้าของร้านชำ
ตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมเขานะฮะ

มีนาคมนะแก๊งจีนอุ้มคนจีนนะ

แล้วก็ไปอุ้มนักศึกษาปริญญาโท

เรียกล้านหยวนสพนปลือชนบุรี นี่ไง

แก๊งจีนนี่ใช้รถตู้อุ้มเรียกค่าไถ่ชาวจีน

ไม่รู้เกิดขึ้นจริงไม่จริงอย่างไรนะบอกแถว
ดินแดงนี่แหละ เออเดี๋ยว เดี๋ยวไม่รู้จะมีใหม่อีกหรือเปล่า ว้ายเหรอคะ มาใหม่อีกเหรอ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเช็คก่อนเดี๋ยวรอเช็คก่อน

สามคนนี้ไปจับได้ที่ไหนรู้ไหมคะ ที่ไหนฮะ
สะแก้วอรัญญประเทศจะข้ามฝั่งอยู่แล้ว
อีกนิดเดียว ใช่จับได้ตอนหนีพอดีเลย
แล้วตอนจับมาได้เนี่ยโอ้โหโวยวายกันทั้งสามคนเลยนะ
ปฏิเสธบอกไม่รู้เรื่องถูกหลอกมาอีกที
ขบวนการค้ามนุษย์ที่จีนจะขอติดต่อสถานทูต
โวยวายอยู่แบบนี้ ผู้หญิงเมื่อกี้คือเสียวอี้ใช่ไหม
ใช่ที่ว่าเป็นนกต่อที่ผลักเพื่อนขึ้นรถ
ผลักเพื่อนขึ้นไปอะตำรวจบอกว่า
คุณอยากติดต่อใครคุณติดต่อได้ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
มันเป็นเหตุของชาวต่างชาติเนี่ยตำรวจติดต่อสถานทูตจีนให้อยู่แล้ว
อันนี้ตามสิทธิ์ของเขาเลย ถูกต้องแต่ถ้าญาติของฝั่งผู้ต้องหาอยากจะไปติดต่อสถานทูตอีกแรงหนึ่งก็ได้เหมือนกัน
แต่ตำรวจยังไงก็ติดต่อให้ตามมาตรการอยู่แล้วแต่ขอแจ้งก่อนเลย
ข้อหาไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นเพราะจับได้ตอนกำลังจะหนีพฤติการชัดเจน
ข้อหาแรกคือกักขังหน่วงเหนียวร่วมกัน

ร่วมกันเรียกค่าไถ่และสี่พกพาอาวุธ
ซึ่งตำรวจคัดค้านการประกันตัวทั้งสามคนนะคะ
ซึ่งตอนแรกสามคนให้การปฏิเสธหมดเลย
แต่ล่าสุดมีรายงานบอกว่า
ผู้ต้องหาที่เป็นผู้ชายสองคน

แต่คนที่เป็นนางนกต่อค่ะยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะกล่าวอ้างอะไรก็ได้
เพราะว่าผู้ต้องหาสองคนที่ยอมรับเขาบอกว่าเขาโดนหลอกมาอีกทีนึง
ขบวนการค้ามนุษย์ของจีนเองนั่นแหละ
ลักษณะคล้ายเหมือนคนไทยเราที่บอก
โดนหลอกขบวนการค้ามนุษย์ไปทำคอร์เซ็นเตอร์อยู่ต่างชาติแล้วมาหลอกคนไทย
อันนี้เขาบอกเขาก็โดนหลอกจากกลุ่มค้ามนุษย์คนจีนให้มาอุ้มคนจีนเหมือนกัน
ตำรวจบอกพูดอะไรพูดไปก่อนพูดไปเลยพูดไปได้
แต่เบื้องต้นตำรวจตรวจสอบแล้วยังไม่เจอเบาะแสเชื่อมโยงองค์กรอาทยากรรมข้ามชาตินะ
และรถตู้ที่กลุ่มคนร้ายไปเช่าจากคนไทยวันละห้าพันบาท
ก็ยังไม่เจอความเชื่อมโยงกับแก๊งคนร้ายชาวจีนเหมือนกัน
แล้วมาใช้พื้นที่บ้านเราในการก่อเหตุอย่างนี้ น่ากลัวนะ